เรื่องที่น่าตกอกตกใจสำหรับสาว
ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานเป็นนักศึกษาก็แล้วแต่
อยู่คนเดียวในหอพักคุณต้องปิดช่องห้องหับให้ดี

เพราะว่าเนี่ยค่ะนักศึกษาสาวลำปางนะคุณผู้ชม
ถูกหนุ่มปริศนาย่องเบามาตอนตีสามหวังจะข่มขืนเธอค่ะ
ตกอกตกใจร้องกรี๊ดดังท้ายที่สุดก็หนีมาได้นะคุณ

พาผู้สื่อข่าวไปยังห้องพักที่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ลักษณะเป็นห้องแถวยาวติดกันทั้งหมดเจ็ดห้อง
มีรั้วกั้นพื้นที่โดยรอบสูงกว่าสองเมตรเนี่ยนะคะ
ด้านหลังก็เป็นที่รกร้างแบบนี้
เธอเช่าห้องนี้มาได้ประมาณปีเสร็จแต่เมื่อคืนก่อนช่วงเวลาตีสามนะคะของของวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเธอก็นอนหลับอยู่ห้องเพียงคนเดียวนี่แหละค่ะแต่เปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้เพราะตากผ้าอยู่
แล้วก็อากาศในห้องมันร้อนอบอ้าวเธอก็เปิดระบายอากาศนะคะ
เธอก็คาดว่าคนร้ายน่าจะปีนเข้ามาจากทางด้านหลัง
แล้วก็สบโอกาสที่เธอเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เนี่ย
เอื้อมมือมาปลดกรอนประตู
แล้วก็เข้ามาในห้องเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัวแล้วเธอก็กำลังหลับสบายอยู่ค่ะ
จนกระทั่งคุณผู้ชมค่ะเธอรู้สึกตัวก็ต่อเมื่อ
ผู้ชายคนนี้เข้ามาในห้องได้แล้ว
แล้วก็มาแตะเนื้อต้องตัวเธอ
เธอลืมตามาตกใจมีคนอยู่ในห้อง
เธอก็กรี๊ดดังลั่นเลยนะคะแล้วก็
คนร้ายเองก็ตกใจหนีออกไปทางหลังครัว

วันเกิดเหตุ เนี่ยคุณผู้ชม เธอบอกว่าเธอ ยังวิ่งตามไปนะคะใกล้ๆกับ จะปี อืม
เห็นคนร้ายอยู่ลางก็คิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่แหละ
ถึงจะรู้ความเคลื่อนไหวของเธอเป็นอย่างดีว่าหลับ

เธอก็เลยบอกว่าอยากจะเตือนผู้หญิงที่อยู่ในหอพักเพียงลำพัง

อย่าเปิดประตูห้องอย่าเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้เหมือนเธอ
เพราะตอนนี้เธอบอกว่ายังหวาดกลัวอยู่เลยว่า

ย้ายแล้วค่ะย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อความสบายใจแล้วนะคะ
แล้วมันปีนจะเดมันอะ หนูหลับอยู่
แล้วก็เขาเข้ามา ทางข้างหลังแล้วก็มาโดนตัวหนูก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วก็กรี๊ดเขาก็เลยวิ่งหนีออกไปทางเดิมค่ะข้างหลังพอดีหนูเปิดไฟนอน
ค่ะเปิดไฟข้างนอกนอนห้องข้างนอกห้องโถงข้างนอกเห็นเป็นตัว
ท้วมๆตัดผมสั้นเกลียนค่ะ ไม่ใส่เสื้อค่ะ ใส่แต่กางเกง เหมือนเรา เห็นลางๆเหมือนมีรอยสักข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย เห็นลางๆเหมือนรอยสักใหญ่ไหม
ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแบบ กระจายเต็มข้างหลังเลยใช่ค่ะย้ายแล้วค่ะ กลัวไหมครับตอนนี้ยังผวาอยู่ไหม กลัวค่ะคิดเยอะไม่กล้าออกไปไหนอะไรทำอะไรคนเดียว อ่า
ไม่ใช่แค่เธอนะที่เจอแบบนี้นะคะ
คือเพื่อนบ้านที่พักห้องข้างเนี่ยค่ะ
คือนางทิพเนธภัยทูลอายุสี่สิบสามปี
ก็บอกว่าช่วงตีสามในคืนที่เกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็ได้ยินเสียงสิ่งของตกลงพื้น
คือคนทั้งหอตื่นกันหมดนะคะ

ตัวเธอเองก็ไม่กล้าเพราะว่ามีลูกสาวอยู่ด้วย

กระทั่งรุ่งเช้าเนี่ยก็ทราบว่ามีผู้ชายบุกเข้ามาในห้อง
รับนะว่าตอนนี้กลัวมากเลย
กลัวเพราะว่าลูกสาวเธอก็อยู่ด้วยเหมือนกัน
อยากจะให้ตำรวจเร่งจับคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ
เป็นผู้หญิงนะฮะอยู่ที่ไหนตรงไหนอาชีพไหน